คุณผู้ชมครับมาดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
คือแม่ก็ต้องบอกว่าจาก
จากล็อกคออะไรกันให้เรียบร้อยเนี่ยข้าวของเนี่ยแขวนไว้ที่แฮนด์รถเนี่ยระวังนะฮะ ตะกร้าหน้ารถเนี่ยระวังนะครับเดี๋ยว แขวนไม่ได้เลย
ไปดูนะครับคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวปฐุมธานีนะฮะมีคนไปขโมยของ
ของชาวบ้านเขา ดูนะฮะนี่เดินมาฟึบ คือใครเห็นก็ต้องคิดว่าอ๋อสงสัยของพี่เขามั้ง ไม่ใช่ นะฮะ ไม่ใช่ครับ ของชาวบ้านเขาครับ เขาซื้อกับข้าวกับปลาบางทีแหมมันขนไม่ไหวอะมันแบกไม่ไหว ค่ะ อืมของเขาเองไม่ใช่เหรอคะ
ต้องไปซื้อต่อจะเดินถือไปด้วยหิ้วก็ไม่ไหว บางทีก็แขวนไว้หน้ารถ อ่านี่ฮะ อ่า อืม
ถ้าพี่ไม่ได้เป็นมิจฉาชีพอย่างที่เขากล่าวหายังไงจะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะครับ
แต่เจ้าของรถเขาบอกว่าอันนี้มันของเขาไม่ใช่ของพี่นะครับนี่ฮะเสร็จแล้วก็ไปเลยนะครับ
ลืมมั้งว่ากล้องเนี่ยมีนี่ประมาณอย่างนั้นเขาลงเอาไว้นะครับ
คุณป้าบอกว่ามาจอดรถซื้อของ แล้วคนในภาพเนี่ยก็มาหยิบของที่แขวนอยู่หน้ารถไปนะฮะ
ป้าเนี่ยซื้อของเพื่อไปทำอาหารขายนะ นี่คือทุนทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้โห ค่ะ
คุณหายกำไรหดเลยนะครับคุณป้าบอกใครพบเห็นบุคคลในภาพเนี่ย
หรือว่าเจ้าตัวเขาเนี่ยยังไงเนี่ยช่วยมารับผิดชอบหน่อยนะ
หรือว่าช่วยกันช่วยกันระวังด้วยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านสะใจยี่สิบ
ท้ายซอยรังสิตนครนายกสิบหกใกล้กับตลาดวัดธรรมสุขใจนะครับ
ในพื้นที่ธัญบุรีปฐุมธานีท้องที่สพประตูน้ำจุลาลงกรนะครับ
เพจที่เขาลงเนี่ยบอกว่านี่เป็นคนเดียวกับที่ตลาดนานาเลยนะ
ที่มีคนเขาเข้ามาคอมเมนต์ในเพจนะครับ บอกลักษณะรูปภัณฑ์สันธารเนี่ย ค่ะ
คล้ายกันเลย อันนี้ตลาดนานาเขาบอกเมื่อสี่ห้าวันก่อน
ก็เนี่ยจะมานั่งนั่งยืนยืนอยู่แถวที่จอดรถจักรยานยนต์เยอะ
แล้วพอได้จังหวะก็จะเอาไปเลย คือแต่ใครเห็นเขาก็ไม่รู้หรอก
แหมใครจะไปคิดว่าจะมีคนกล้าไปหยิบของชาวบ้านเขา
ใช่ไหมก็เนี่ยนั่งดูเหมือนเป็นรถตัวเองเลยอะอ่า
เนี่ยไปแล้วก็ไปแล้วถ้าคุณอรัชพรเห็นก็ต้องคิดว่า
เอาก็ของพี่เขานั่นแหละ ใช่ไหม ของรถเขานั่นแหละ
ท่านผู้ชมครับ เราตรวจสอบไปคลิปที่เกิดเหตุที่ตลาดนานา
ตลาดนานาเจริญถนนเสมาฟ้าครามที่ลำลูกกาปฐุมธานีเนี่ย
ห่างจาก ที่เกิดเหตุในคลิปแรกที่ท่านดูเนี่ยหกกิโลเมตร ค่ะ
แล้วก็อยู่ปฐุมธานีเหมือนกันลักษณะของคนที่เอาไปเนี่ยก็คล้ายกัน
ก็แสดงว่าเขาก็ตะเวนแบบนี้นี่แหละนะครับ
ส่วนที่ตลาดนานาในท้องที่สพคูคศนะฮะ
ค่ะ อืมระวังกันด้วยนะคะ ไปต่อกัน